อีกหนึ่งเหตุการณ์กับความเมาที่เกิดขึ้นนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบหกปี
เมาแต่อันนี้ดีนะคือพอรู้ตัวว่าเมาก็เลยไม่ขับรถไงคะ
จอดนอนจอดปุ๊บแล้วก็นอนเลย
ประเด็นก็คือว่าจอดรถแล้วไม่ได้เข้าเกียร์ เกียร์จอดแบบเกียร์พีอะค่ะเกียร์พาร์ค
ก็คือเกียร์มันยังคาไว้อยู่แล้วรถเนี่ยมันก็เดินหน้าไปเรื่อยไหลไปเรื่อยอย่างเงี้นะ
ไหลไปเรื่อยในขณะที่เขาหลับไปแล้วแต่คือรถก็ยังเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าไปเรื่อยจนไปชนกับรั้วกั้นหน้าโรงงาน
ไปชนกับท่อน้ำบนฟุตปาดค่ะโชคดีจริงค่ะเจ้าหน้าที่ปลูกทัน
ไม่งั้นนี่ไม่รู้ว่าจะไหลไปถึงไหนคุณผู้ชม
รถมันไหลมาเรื่อยนะครับ ตอนเนี้ยเขา
เนี่ยค่ะนอนคอพับคออ่อนอยู่ในรถเลยนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตีห้าเมื่อเช้านี้เอง
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตำบลท่าข้ามนะคะ
ก็พยายามเข้าไปตรวจสอบ
ทะเบียนดชดาสฤษีหกหกสามเก้า กรุงเทพมหานคร

ล้อด้านขวาเนี่ยเกยขึ้นไปบนทางเท้าแล้วค่ะ
แล้วก็ชนรั้วกั้นของบริษัทเอกชน
รวมถึงท่อน้ำทิ้งที่อยู่หน้าโรงงานด้วย
ส่วนล้อด้านซ้ายมีพลเมืองดีไม่รู้ใครแหละสักคนนึง
เขาเอาเศษไม้มาหนุนเอาขอนไม้มาหนุนไว้ให้

ตำบลท่าข้ามอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะจากภาพเนี่ยจะเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะ
ชายคนนี้เขานอนนิ่งอยู่ตรงเบาะคนขับอะค่ะ
แต่ว่าตัวเนี่ยแล้วก็หัวเนี่ยพาดมาอยู่ที่เบาะโดยสารข้างหน้าข้างกันเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขาไปพบเนี่ยรถก็ยังจอดติดเครื่องอยู่
ในลักษณะอย่างที่คุณรัชพรบอกไป

เปิดประตูรถเข้าไปเนี่ยรถก็ไม่ได้ล็อกอีกต่างหากนะคะสุด
ท้ายเจ้าหน้าที่ไปปลุกค่ะปลุกตื่นตื่นตื่นพอชายคนนี้รู้สึกตัวขึ้นมาก็สอบ สอบถามชื่อ
ก็ทราบว่าชื่อนายพิรวัตรสืบสายอายุ ยี่สิบหก ปี
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปกินเหล้ากับเพื่อนมาเมาอะค่ะ
แล้วก็มาจอดนอนรออยู่ข้างทางหลังรู้ตัวนะก็รีบขับรถกลับบ้านพักไปทันทีเลยล่ะค่ะ
ทีนี้คนเห็นเหตุการณ์ค่ะนายจำลองสวัสดิวารีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยวัยห้าสิบสี่ปีของโรงงานนะคะ
ตอนแรกก็เข้าใจว่าเออคงมารอรับพนักงานที่ทำงานอยู่แล้วมั้ง

ไม่ได้สนใจอะไรสักพักนึงอะ รถขยับเดินหน้าเอง
คือมันขยับเดินหน้าแบบแปลกอะค่ะ
แล้วคนงานเนี่ยออกกะไปจนหมดแล้วรถคันนี้ก็ยังอยู่
ไม่เห็นจะรับใครกลับไปเลยแถมยังขยับไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ชนรั้วกั้นก็เลยรีบส่องไฟเข้าไปดูในรถว่าเกิดอะไรขึ้น
ก็เห็นชายคนนี้นอนฟุบอยู่แบบที่เห็นในภาพ
เขาก็ตกใจว่าอุ้ยตายหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็เลยรีบโทรแจ้งกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบสุดท้ายเมาหลับค่ะ
เมาหลับนี่เป็นเรื่องดีนะคะแต่ว่า
ไม่รู้มีสติขนาดไหนที่จะแบบให้รถเนี่ยมัน
ลักษณะแบบนี้น่าจะใช้คำว่าเมาน็อกมากกว่า
เพราะว่าเกียร์นี่ยังไม่ทันได้เปลี่ยนเข้าเกียร์พีเลย
โชคดีเจ้าหน้าที่มาพบเข้าเนี่ยนะคะไม่ เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตกันเข้าไปนะคะ อืม ค่ะ